ท่านผู้ชมครับเรื่องของคุณปรินาไกรคุปสสรัชบุรีพรรค
แรงกรณีการครอบครองที่ดินสปกนะครับ
วันนี้คุณปรินาเนี่ยไปประชุมสภานะฮะ นักข่าวบอกว่าก็เท่า
ที่สังเกตก็ดูสีหน้าเคร่งเครียดหน่อยนะครับพยายามเข้าไป
ถามว่าโอเคไหมก็ตอบว่าโอเคนะครับแต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
เป็นพิเศษเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ นางสาวปารีนา ได้โพสต์ข้อความทาง
ปปชชี้มูลความผิดจริยธรรมร้ายแรงกรณีปรินาถือครองพบ.
ทห้าที่ดินประเภทสปกที่แสดงไว้ในบัญชีทรัพย์สินดังนั้น
นักการเมืองและข้าราชการที่เคยเสียภาษีพบทห้าแบบเดียวกับ
เธอทุกคน ก็จะมีความผิดจริยธรรมเช่นเดียวกัน พร้อมยืนยัน
ว่าที่ดินนี้นะครับได้ซื้อต่อมาจากเกษตรกรรายอื่นและ
ได้มาทำกินโดยเป็นอาชีพสุจริตคือเลี้ยงไก่อย่างเปิดเผยและ
ถูกต้องตามกฎหมายมีการเสียภาษีและขอใบรับรองมาตรฐาน
ฟาร์มมาก่อนก่อนที่จะเป็นสส นี่คือสิ่งที่คุณปรินาได้
หาเช่นเดียวกับท่านเสรีพิสุทธิ์ที่ถูกกล่าวหาว่าบุกรุกป่าซึ่ง
ทั้งสองคดีศาลยังไม่ตัดสินคดียังไม่สิ้นสุดเลยเข้าสู่
กระบวนการยุติธรรมอยู่เลยเสรีพิสุทธิ์จึงสมควรถูกชี้มูล
ความผิดจริยธรรมร้ายแรงเช่นเดียวกับปารีนาเพื่อไม่เป็นการ
เลือกปฏิบัติและเมื่อปปชส่งสารก็เป็นดุลพินิษฐ์ของศาล
ที่จะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวหรือไม่ จึงขอกราบศาลได้
เมตตาเกษตรกรคนนี้ที่เลี้ยงไก่มาก่อนเป็นสอสอนี่นะฮะส่วนเรื่อง
ของคดีต่างๆรายละเอียดต่างๆนะครับคุณปรินาบอกว่า นาย
ทศพลเพ็งส้มที่เป็นทนายความของคุณปรินาขอให้ไม่ให้ค่ะ
แถลงข่าวไม่ให้สัมภาษณ์เพราะนี่เป็นคดีแรกของประเทศไทย
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับและอยู่ระหว่างการศึกษาและเตรียม
ดำเนินการโดยละเอียดอยู่นะครับก็เลยขอแสดงออกเพียงเท่า
ส้มทนายความของนางสาวปรินาบอกว่ายอมรับว่ากังวลกับคดีนี้
นะครับเพราะถือเป็นสอสอคนแรกที่โดนความผิดตามกฎหมายใหม่
วิธีปฏิบัติก็จะใหม่ทั้งหมดใครเจอแบบนี้ก็ต้องกังวลเป็นธรรมดา
แต่ก็มีคำถามว่าตอนนี้ตำรวจดำเนินคดีกับนางสาวปรินาเรื่อง
ลุกป่าสงวนอยู่เนี่ยหากอายการหรือสารตัดสินยกฟ้องขึ้น
มาว่านางสาวปรินาไม่ผิด แล้วจะเอายังไงต่อแล้วจะทำยังไง
นี่ทนายความคุณปรินาถามนะครับ ขณะเดียวกันนะครับทางปวชเนี่ย
ชี้แจงว่าเมื่อมีผู้ร้องเรียนนางสาวปารีนาว่าเข้าไปยึด
ครองที่ดินจำนวนแปดร้อยไร่ซึ่งเดิมที่ดินนี้เป็นป่าและคอรมอได้
นำพื้นที่ป่าไปกระจายเป็นสปกให้ประชาชนคุณสมบัติ
ของคนที่จะได้ที่ดินนี้ต้องเป็นเกษตรกรและถือครองได้
ไม่เกินห้าสิบไร่แต่คุณปรินาเนี่ยแปดร้อยไร่นะครับแต่การไต่สวน
การครอบครองทางสสรัชบุรีคนนี้ไม่ใช่เกษตรกรยากไร้เพราะ
เป็นสอสอตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสอง เมื่อมีการร้องทุกข์กล่าวโทษมา
จึงได้พิจารณาเพราะนางสาวปรินาเป็นผู้แทนรัศดรเกี่ยวข้อง
กับการยกร่างกฎหมายและต้องยึดหลักของกฎหมายนี่ทาง
ปปชก็ชี้แจงเอาไว้ แล้วก็บอกว่าก็มีคนร้องอีกหลายคน
อะไรประมาณอย่างนี้นะครับใช่ค่ะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับคดีนี้นะ